ที่จังหวัดสงขลานะครับทุกผู้ชมครับ
มีเด็กชายคนหนึ่งอายุเพิ่งสิบสามปี

จังหวะที่รถเนี่ยไปติดไฟแดงเนี่ยนะฮะ
ก็ไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่จักรยานยนต์อยู่เหมือนกัน

ปรากฏว่าโอ้โหวัยรุ่นพวกนี้มันตามมา
ตามมาแล้วถามว่าใครเบิ้ลเครื่องรถแล้วก็ยิงใส่เลย
โดนมาใช่อายุสิบสามเองอะ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็อายุน้อยเป็นเยาวชนหมดเลยอะ
มีปืนอะ แล้วก็ถึงขั้นไล่ยิงกันอย่างเงี้ย โอ้โห
ต้องมาตายเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากตำรวจสพรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
ได้รับแจ้งว่ามีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ไล่ยิงกันนะครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะฮะ
ใกล้แยกเข้าชลประธานท่าชมวง
อยู่ถนนยนตรการกำทรหมู่สามตะบนท่าชะมงอำเภอรัตภูมิ

เมื่อประมาณสามทุ่มของคืนวันที่หกกันยายนนะครับ
ผู้ตายมากับเพื่อนอีกสองคนนะครับท่านผู้ชมครับ

ผู้ตายเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสามปี
เพื่อนบอกว่าก่อนเกิดเหตุ ก็นั่งจักรยานยนต์มาด้วยกันเนี่ยสามคนนะครับ
คนตายนั่งตรงกลาง แล้วเขาขี่จักรยานยนต์ผ่านกลุ่มเด็กแว้นนะ
ที่ก็มีการขี่แบบเร่งเครื่องกันอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งเพื่อนของผู้ตายบอกว่าขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาอยู่สามคน
ออกมาจากตลาดเปิดท้ายที่อยู่ไม่ไกลนะครับกับจุดที่พบศพนะฮะ
เมื่อขี่มาถึงจุดกลับรถสามแยกท่าชมวง
มีกลุ่มวัยรุ่นจอดรถจักรยานยนต์กันอยู่
แล้วก็เร่งเครื่องรถเสียงดังกันอยู่แล้ว
พวกตนเนี่ยขี่ผ่านก็เห็นว่ากลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่กันหลายคัน
ก็เลยตั้งใจว่าจะรีบขี่ให้พ้นไป ก็เลยเร่งเครื่อง

น้องเขาบอกว่าใช่น้องเขาบอกเขาอยากจะเร่งเครื่องให้พ้นไป
เพราะเห็นพวกนี้จอดกันอยู่แล้วก็แบบมีการเบิ้ลเครื่องอะไรกันอยู่
ปรากฏว่าพอขี่ผ่านไปวัยรุ่นกลุ่มนี้ซึ่งมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงขี่จักรยานยนต์กันมานะฮะ ขับ
ไล่ตามพวกเขามานะครับเร่งเครื่องแซงขึ้นไป
แล้วหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่น ก็ตะโกนถามว่าเมื่อกี้ใครเบิ้ลเครื่องรถ
แล้วก็มีการมองหน้ากันเกิดขึ้น
ก่อนที่คนที่นั่งตรงกลางของกลุ่มวัยรุ่นที่มากันสามคนเหมือนกันนะ ค่ะ
ชักปืนขึ้นมายิงใส่กลุ่มพวกเขาหนึ่งนัด
กระสุนเนี่ยมันเข้าผู้ตายที่นั่งตรงกลางพอดี
แล้วพวกนี้มันก็เร่งเครื่องรถหลบหนีไป
ส่วนคันของน้องเขาเนี่ยพอรู้ว่าเพื่อนถูกยิง
ร่างเพื่อนเนี่ยร่วงลงสู่ถนนเลยฮะค่ะ
เขาก็จอดรถมาดูแล้วก็พบว่าเพื่อนเสียชีวิตแล้วนะครับ
นี่ฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ เป็นปืนลูกซองนะครับ
ยิงเข้าโดนใบหน้าเลยฮะหนึ่งนัดนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตคาที่เลยนะครับ คือหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย
แล้วลงมาดูเพื่อนว่าเสียชีวิตแล้วนะครับเพื่อนของเด็กชายที่เสียชีวิตบอกว่า
แก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้เนี่ยมาหาว่าพวกเขาเนี่ยเบิ้ลเครื่องใส่นะ
แต่พวกเขาไม่ได้เบิ้ลเครื่องใส่นะครับ คิดว่าเพื่อนเนี่ย
ตอนแรกที่เพื่อนเนี่ยฟุบลงกับไหล่ตัวเองนะตอนที่พวกนั้นยิงใส่เนี่ย
เขายังคิดว่าเพื่อนหลบกระสุนค่ะแต่พอเห็นร่วงลงไปเนี่ย
ก็ถึงรู้ว่าถูกยิงแล้วก็เสียชีวิตแล้ว
ตอบมาไม่ไม่ไม่ ยิงเสร็จเพื่อน ไม่ได้ตอบเลย นึกว่าเพื่อนมอบจึงตกลงไปจอดรถเลยเพื่อนเลื่อนลง
คนที่ท่านผู้ชมเห็นหน้าเมื่อสักครู่คือผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ

เพราะว่าเพื่อนของน้องเนี่ยเขาอายุสิบสามยังเป็นเด็กเยาวชนกันอยู่นะครับ
ชาวบ้านในระแวกบอกว่าคืนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนะครับ
แต่ไม่ได้ยินเสียงใครร้องอะไรก็ไม่รู้ว่ามีคนเสียชีวิต
มารู้ข่าวก็ตอนกู้ภัยลงพื้นที่
แต่ชาวบ้านบอกว่าทุกคืนวันศุกร์นะฮะจะมีกลุ่มวัยรุ่นมาขี่รถ
เร่งเครื่องมาเบิ้ลเครื่องกันแถวนี้เป็นประจำ
แต่ก็ไม่คิดว่าครั้งนี้จะถึงขั้นมีการยิงกันเสียชีวิต
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรบอกว่าปืน
แล้วเขาก็ว่าเขาก็เฉยเนอะเพราะว่าไม่เห็นมีเสียงร้องไม่มีอะไรไม่
นัดพบอะไร
ญาติบอกว่าพรุ่งนี้จะไปรับศพของเด็กชายวัยสิบสามที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
และจะชาปนกิจศพวันเสาร์ที่สิบห้ากันยายนนะฮะ
โดยได้ฝากถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุว่าโกรธแค้นอะไรกันมากขนาดนั้นถึงต้องยิงกันเสียชีวิต
นะถึงจะได้ถึงได้ทำเงินแบบนี้เลยนะ แต่ว่าคือเสียใจก็คือบอกว่าเสียใจให้ฟังคำสอนของพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองเพราะว่าที่พ่อแม่ผู้ปกครองสอนก็คืออยากให้ลูกให้หลานเป็นคนดี ไม่อยากให้เกิดขึ้นเหมือนกรณีของของหลานเนี่ย ให้ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างของ เด็กๆหรือว่าวัยรุ่น
ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมแล้วนะครับ
โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดตามจุดต่างนะครับ
ตอนนี้ตามรายงานก็คือตำรวจรู้ตัวกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุแล้วที่ขี่จักรยานยนต์มากันสามคนนะฮะ
เป็นเยาวชนอายุประมาณสิบหกถึงสิบแปดปี

โอ้โห กำลังไล่ตามตัวอยู่

คือมันมีปืนอะนะพอไม่พอใจใครมันก็ไปยิงง่าย
ใช่ค่ะอายุยังน้อยทำไมต้องโหดเยี่ยมทำไมต้องพกปืน